ทีมข่าวของเราครับก็มีโอกาสได้เดินทางไปพูดคุยกับพี่ซิโก้นะครับ
ถึงเกมสำคัญที่บอกว่าเป็นแมชเดิมพันอนาคตของบิซิโก้เลยนะครับ
ต้องเรียกว่าแบบนั้นนะครับโดยคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
มีโอกาสพูดคุยกับหลายประเด็นของพี่ซิโก้นะครับ
โดยการเตรียมความพร้อมจะเป็นอย่างไรเพื่อเกมวันพรุ่งนี้ติดตามครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญครับ

และตอนนี้ก็ทำทีมการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ

สวัสดีอย่างเป็นทางการ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอบถามถึงความพร้อมก่อนเลยดีกว่าว่าวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะเจอกับชลบุรี เอฟ ซี

ก็พร้อมในทุกเกมอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เด็กก็ตั้งใจนะ
เราไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองทุกคนก็ เล่น

เน้นในเรื่องของทีมเวิร์ค

ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไปนะก็คือที่เพรสก็บอกไปแล้วว่า
เกมใหญ่เป็นเกมใหญ่เกมหนึ่งเพราะว่าชลบุรีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แล้วก็อยู่เหนือ เราในในตารางการแข่งขันนะครับ
ซึ่งตรงนี้เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ พวกเราต้องการ
จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการชัยชนะในทุกเกมอยู่แล้ว
แต่พวกนี้เนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันมันมัน เป็นจุดหักเหนิดนึง
เพราะว่าจริงแฟนก็รอ มาหลายเกมแล้วว่า
ทำไมเราได้แต้ม ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย

ก็น้องๆนักบอลแล้วก็รวมถึงพี่โก้เองแล้วก็รวมถึงสตาฟโค้ช
คือพยายามทำการทำงานกันอย่างหนัก
ครับเก้านัดที่ผ่านมาพี่โก้คิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลงานอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจในส่วนของพี่โก้เองแล้วก็แฟนๆ
คือต้องยอมรับว่า นักเตะในลีกไทยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะต่างชาตินักเตะในเมืองไทยเอง
น้องทุกคนก็มี ความฟิตแล้วก็มีวินัย แล้วก็เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
ในแต่ละเกมเนี่ยมันไม่ใช่กินง่ายๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้าน
ฉะนั้นเราจะบอกว่า เหมือนเลขาคณิตไม่ได้ นะว่าทีมนี้แพ้ทีมนี้แล้วจะมา ชนะทีมนี้
มันไม่สามารถเทียบประหยัดยางได้
ฉะนั้นฉะนั้นในทุกเกมจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านซึ่งซึ่งมันยากหมด
แต่เราก็พยายามวางแทคติกวิธีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่เหมือนกัน
แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่า ความผิดพลาด ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นผิดพลาด
ในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่น หรือผิดพลาดส่วนบุคคล หรือปัจจัยอย่างอื่น ซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราหลาย ๆ เกมเนี่ย ถ้าเราดูสถิติเอง
แต่จังหวะสุดท้ายที่จะเป็นประตู แต่ในทำนองกลับกันก็คือ จังหวะที่เราจะได้กลับไม่ได้กลับมาเสียอย่างเงี้ยนะ
เราก็เสียไป สามสี่ ลูกในครั้งแรกเลยที่มาทำใหม่ๆนะ
แต่หลังจากนั้นเราก็เสมอ แพ้แต่แพ้ก็แพ้บุรีรัมย์หนึ่งศูนย์ นะแพ้อุบลสองหนึ่ง
คือมันไม่ได้ห่างส่วนใหญ่ก็จะโดนท้ายเกมบ้างหรือ
ทัย สามสาม อะไรประมาณนี้ เราก็บอกว่าฟุตบอลมันก็เป็นไป
ไปได้หมดนะครับ ครับ สำหรับกระแสของแฟนบอลอาจจะมีสองมุม
ก็คือมุมหนึ่งก็ยังสนับสนุนอยู่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนมากนัก

คนที่สนับสนุนเขาก็เชื่อมั่นว่าณวันนี้เนี่ยบุคลากร
อย่างที่บอกว่าพี่โก้ไม่ได้ซื้อตัวนักเตะอะไรมา
แล้วก็คิดว่าก็จะใช้บุคลากรที่มีอยู่ในทีม

ส่วนที่ไม่สนับสนุนก็ต้องการผลอย่างเดียว
ก็แน่นอนเป็นธรรมชาตินะความคาดหวังมันสูงนะเพราะว่าพี่โก้เป็นเคยเป็นโค้ชทีมชาติมาใช่ไหม
แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าในในลีกเนี่ยโค้ชทุกคนเก่งหมดนะแล้วก็นักเตะแต่ละสโมสรเนี่ยก็ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ครับ
แต่วันนี้เราก็ถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในในสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ครับ
เมื่อวานนี้พี่โก้ได้ประกาศ ที่งาน Meet the Press บอกว่าเกมกับชลบุรีพรุ่งนี้จะเป็นเกมสำคัญของพี่โก้อืมอ่า
เป็นเกมที่อาจจะชี้ถึงอนาคตของพี่โก้ด้วย
คือคือที่พี่ อยากจะบอกแฟนบอลว่าทำไมพี่พี่พี่ พี่กล้าพูดอย่างนั้น
เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่บอกว่าวันนี้ สิ่งที่เราลงคงไม่มีใครอยากเอาอนาคต
หรืออาชีพ ในอาชีพโค้ชตัวเองเนี่ยมาเสี่ยง
แต่วันนี้เนี่ยที่เราพูดออกไปเพราะเพราะเพราะให้แฟนบอลรู้ว่า เราทุ่มเทในทุกๆเกม
แต่มันยังไม่ได้แต้มนะแล้วไม่ใช่ว่าเรางอมืองอเท้า
แต่เราวันนี้เราเหมือนกับเปิด ธงรบสู้กับชลบุรีว่านะถ้าไม่ได้แต้ม ก็พร้อมที่จะยินดีนะยื่นสองข่าวให้พี่แป้งรับทราบนะ
ว่ามันคงเดินต่อไปได้ไม่ได้ฉะนั้นแค่นั้นแค่นั้นเอง
แต่ถามว่าทุกคนก็ยังมีขวัญกำลังใจที่ดีนะ
คือมันหมายความว่าวันนี้เนี่ยนะซึ่งซึ่งแฟนบอลหลายๆคนก็คงอยากจะดู นะครับ
จริงก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะนะเต็มสนามพรุ่งนี้
ก็คืออยากให้เกมที่มันแน่นอนพี่โก้เคยเป็นโค้ชที่ชลบุรีมาก่อน
ความผูกพันระหว่าง ผู้บริหารเองพี่นพเอง คุณชิตยาเองหรือ โค้ชเทิดศักดิ์เอง
ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นหรือน้องที่เคยเป็นลูกศิษย์ตอนคุมอยู่ชลบุรี
แต่หลังจากจบเกมแล้วก็คือมิตรภาพ
ฉะนั้นถ้ามีผู้แพ้มีชนะพรุ่งนี้นะมันก็เป็นเขาเรียกว่าวิถีของฟุตบอล
แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่มากมายนะครับ
ครับก็ติดตามลุ้นกันนะครับกับผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ
ระหว่างการท่าเรือกับชลบุรีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
เช่นเดียว กับพี่โก้ก็ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเต็มที่กับครับครับ
การคุมสังกัดใหม่เพื่อที่จะเจอสังกัดเก่าเช่นเดียวกัน
ใช่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับผมยังไงขอบคุณครับพี่โก้ครับ